อย่างที่บอกไปเมื่อวานมีการจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงนะครับ
ณสถานที่จริงและเวลาใกล้เคียงกับเวลาจริงที่เกิดเหตุ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
เมื่อวานนี้ตำรวจนำพยานคนหนึ่งลงเรือ
แยกตัวออกมาเพื่อที่จะมาจำลองเหตุการณ์
นี่เหตุการณ์ช่วงประมาณสักสี่ทุ่มนะครับ

นำตัวของนายวิสาพัฒน์มโนมายรัฐหรือว่าแซน
ลงเรือจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงตามช่วงเวลาเกิดเหตุ
กลุ่มเพื่อนอ้างว่าแตงโมนิพา
ปัสสาวะท้ายเรือก่อนจะพลัดตกแม่น้ำเจ้าพระยา

แซนได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าว
สั้นนะคุณนะในขณะที่เธอเดิน
คือนักข่าวล้อมหน้าล้อมหลังแหละฮะจี้ไมค์ถามแล้วครับ
แซนบอกว่าไม่กังวลเพราะเคยให้ข้อมูลไปกับตำรวจแล้ว
แต่ก็ยอมรับว่ายังสับสนเรื่องของจุดที่แตงโมตกน้ำ
เมื่อนักข่าวถามว่าได้คุยกับคุณแม่ของคุณแตงโม
หรือว่าครอบครัวของคุณแตงโมบ้างหรือยัง

เพราะตัวเธอเองไม่มีเบอร์แม่ของแตงโม

ในการถามแซนก่อนจะไปลงเรือกับตำรวจนะฮะ คุณแซนกังวลไหมคะ พร้อมไหมคะวันนี้ค่ะ ก็คือชี้ตามที่ให้การเลยใช่ไหมคะ พร้อมขอเดินก่อนแล้วกันนะคะ ต้องต้องลงเรืออีกรอบหนึ่งกลัวไหมคะคุณแซน ไม่ไม่ค่ะชัดเจนเลย ขอขอขอขออนุญาตนะฮะขอขออนุญาตนะฮะขออนุญาต
พี่ๆนักข่าวเลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตเจ้าที่ทำงานก่อนนะครับ วันนี้หายกังวลแล้วใช่ไหมคะ พร้อมพูดทุกอย่างพูดความจริงทั้งหมดใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้เตรียมตัวอะไรขนาดนั้นค่ะก็ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ อันนี้มาคนเดียวใช่ไหมคะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะขออนุญาตนะครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ จะลงนะจะลง ครับอันตรายครับ อ๋อยังเลยค่ะอันตรายนะฮะอันตรายนะฮะอันตรายนะฮะ ขออนุญาต อ๋อฉันไม่มีเบอร์ติดต่อเขา ครับ อ่า

พร้อมให้ความร่วมมือในการจำลองเหตุการณ์

โดยจะให้การตามความเป็นจริงทุกอย่าง
แล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษ
รับว่ายังไม่ได้คุยกับแม่ของคุณแตงโม
เพราะไม่มีเบอร์ติดต่อนะครับ

บนเรือก็จะมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่
อย่างพลตำรวจตรีวสันเตชะอัครเกษมนะฮะ
ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวน
กองบังคับการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

ก่อนลงเรือต้องให้แซนใส่เสื้อชูชีพก่อนนะ

แต่คราวนี้แซนซึ่งถือว่าเป็นพยานบุคคลเนี่ย

บนเรือจะเลือกเจ้าหน้าที่ที่มีลักษณะ
ท่าทางแล้วก็เหมือนรูปร่าง
คล้ายกับพยานบนเรือทั้งห้า
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
ก็จะแสดงเป็นคุณแตงโม
ในการที่จะไปนั่งจับขาแซน
แล้วก็ทำท่าทำทางในการปัสสาวะ
อันนี้คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
อนุญาตให้สื่อมวลชนนั่งเรือตามไปด้วย
หรือว่าจะร่องเรือไปถ่ายไม่ได้เลย

เพราะว่าเขาอยากแยกพยานในการทำในการจำลองตรงนี้
เพราะไม่อยากให้แต่ละคนมานั่งรวมกัน

ใช่คือทุกคนก็จะได้พูดความจริงในมุมของตัวเอง
แล้วก็สิ่งที่ตัวเองได้เห็นแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น
ใช่นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนทั้งหญิงและชาย

ร่วมบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดด้วย
แล้วก็จะมีเรืออีกลำคอยตาม
ในการทั้งดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ
สื่อมวลชนก็อาจจะถ่ายทำจนกระทั่งเรือแล่นไปเรื่อย
ไปตามเส้นทางนะฮะจากท่าน้ำจุดที่ขึ้นนี้นะครับ

ซึ่งเป็นจุดที่กลุ่มเพื่อนอ้างว่ามาถ่ายรูปกัน
หลังจากนั้นเรือก็ลอยลิฟต์ไปพ้นกล้องไป
แต่กล้องของทีมข่าวของเราอีกกล้องหนึ่งก็อยู่ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ก็สามารถที่จะพอจะซูมได้อยู่บ้างนะครับ
จากนั้นนะฮะทางเจ้าหน้าที่นำตัวของพยานก็คือแซนล่องเรือกลับมาชี้จุด
ที่คาดว่าแตงโมตกเรือก็คือบริเวณใกล้กับท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
เยื้องกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือว่ากฟผบางกรวย
ซึ่งเป็นจุดที่พยานบอกว่าคุณแตงโมนั้นตกเรือตรงนี้นะครับ
ช่วงนี้ตำรวจได้ให้แซนจำลองเหตุการณ์ตามคำกล่าวอ้าง
ว่าเธอเองนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ท้ายเรือโดยมีเจ้าหน้าที่หญิงเนี่ยนะครับมาทำท่าทางแทนคุณแตงโมนั่งอยู่บริเวณท้ายเรือ
ใช้แขนทั้งสองข้างใช้มือทั้งสองข้างจับขาของแซนไว้โดยการจำลองเหตุการณ์ทั้งหมด
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นคือประมาณห้าทุ่ม
เมื่อคืนถ้าใครได้ดูไลฟ์ต่างที่เขาไลฟ์กันนะฮะ
ก็จะเห็นว่าตำรวจนำตัวแซนกลับมาที่ท่าน้ำนน ตอนห้าทุ่ม
โดยแซนเนี่ยขึ้นจากเรือ ขึ้นจากเรือแล้วก็รีบเดินทางกลับทันที
ระหว่างการขึ้นจนกระทั่งไปถึงรถตู้คันสีขาวของเธอเนี่ย
นักข่าวเนี่ยคุณล้อมหน้าล้อมหลังเหมือนกัน
นักข่าวก็ถามถามว่าอยากพูดอะไรกับวิญญาณของแตงโม
หรืออยากพูดอะไรกับครอบครัวของแตงโมกับคุณแม่ของแตงโม
อยากแสดงความเสียใจอะไรบ้างนะฮะ
ฟังเสียงว่าแซนตอบว่าอะไรครับ

ผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรีเนี่ย

หลังจากนี้จะเรียกทั้งห้าคนนะครับ

เพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงให้กระจ่างอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็การจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงอะไรแบบนี้
จะเรียกแต่ละคนแต่ละคนมานั่งเรือ
ล่องเรือในช่วงเวลาใกล้เคียง
กับช่วงเวลาเกิดเหตุจริงหรือไม่นะครับ

เพราะว่าการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องพาพยาน
ลงเรือในช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่า ค่ะ
ให้มันสอดคล้องกับช่วงเวลาเดียวกัน

คือทั้งเรื่องของกระแสน้ำทั้งเรื่องของความมืดความสว่างที่เกิดเหตุด้วย
กระแสน้ำกระแสลมความมืดความสว่าง
ซึ่งเมื่อคืนนี้น้ำค่อนข้างจะนิ่ง

สังเกตจากผักตบชาวาไม่ค่อยลอยไปไหน

แล้วก็ทีมข่าวของเราก็พูดคุยกับบรรดากู้ภัย

ในการจำลองเหตุการณ์ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยนะฮะ
ชาวบ้านก็บอกว่าเออเมื่อคืนนี้น้ำนิ่ง
น้ำดูค่อนข้างนิ่งนะครับ
ส่วนการจำลองเหตุการณ์เนี่ยเท่าที่ทีมข่าวของเราเนี่ย
ถ่ายภาพเอาไว้เนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงเนี่ย

แล้วก็เกาะขาของคุณแซนเหมือนนั่งปัสสาวะเนี่ย

อันนี้ก็ต้องให้ตำรวจเขาพิจารณาว่า
ตอนที่พยานกล่าวอ้างว่าคุณแตงโมนั่งปัสสาวะ

ก็นี่ไงเดี๋ยวก็ต้องไปถามคนขับเรือในช่วงเวลานั้นอีกทีหนึ่ง

ต้องรอนะฮะรอผลทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ

ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งครับ

พร้อมด้วยตำรวจพิสูจน์หลักฐานและผู้เชี่ยวชาญหน่วยงานเนี่ย

โดยมีการตรวจส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
และที่สำคัญคือมีคราบปัสสาวะบริเวณท้ายเรือหรือไม่
เพื่อไขข้อสงสัยว่าคุณแตงโมนั่งปัสสาวะที่ท้ายเรือ
ก่อนจะพลัดตกน้ำจริงหรือไม่นะครับ
รวมถึงวัดจุดระยะที่คุณแตงโมตกน้ำ
กับพิกัดที่แต่ละคนนั่งอยู่บนเรือในวันเกิดเหตุ
เพื่อเปรียบเทียบว่าแต่ละคนเชื่อมโยงกับการพลัดตกน้ำของแตงโมอย่างไรบ้าง
ก็คือดูแหละฮะว่าช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ย
คนบนเรืออยู่ในตำแหน่งไหนของเรือ

กระติกนั่งอยู่หน้าเรือนะครับ
หรือว่าจะเป็นแซนนั่งอยู่ท้ายเรือ
แล้วก็คุณแตงโมจะไปปัสสาวะอะไรเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องตรวจสอบเรื่องของตำแหน่งของทุกคนนะครับ
แล้วก็ตำรวจเจอแก้ววายเพียงแก้วเดียว
น่าสงสัยว่าแล้วแก้ววายที่เหลืออยู่ไหน
เพราะว่าจำได้ไหมตอนนั้นคุณปอให้ข้อมูลบอกว่า
แต่ทีนี้แก้ววายที่พบในเรือเนี่ยมันเหลือใบเดียว ค่ะ
และแก้ววายอื่นอีกห้าใบหายไปไหน
หรือมีการนำไปซุกซ่อนนะครับ
ก็ยิ่งทำให้เชื่อว่าถ้ามีการซุกซ่อน

เกี่ยวกับการเสียชีวิตของคุณแตงโมหรือไม่นะครับ
ส่วนทางด้านเมื่อวานถ้าย้อนเวลากลับขึ้นไปอีกนิดนึงนะ
ในช่วงบ่ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะฮะ
ได้มีการเรียกประชุมชุดสืบสวนทั้งหมดเลยนะคุณนะ
ในห้องประชุมท่านมาเองเลยนะครับ
แล้วก็เปิดเผยหลังจากเรียกประชุมตำรวจ

บอกว่าได้สั่งการให้ไปสอบสวนเพิ่ม
ปมการทะเลาะว่าเกิดขึ้นในเรือจริงหรือไม่
แล้วก็บาดแผลที่ต้นขาของคุณแตงโมเกิดจากอะไรนะครับ
ส่วนที่สังคมสงสัยในคำให้การของกลุ่มเพื่อนแตงโม
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าทุกคำตอบ

ขณะนี้อยู่ระหว่างการแสวงหาพยานหลักฐานมารองรับคำพูด
เพราะว่านักข่าวจี้ถามท่านคือพยานให้การเท็จหรือเปล่า
พบตรบอกแบบนี้จะเรียกว่าให้การเท็จก็ไม่ถูกต้อง
อาจจะเรียกว่าให้การแต่ต้องมีเหตุผลรองรับ
นี่ท่านบอกแบบนี้นะครับ
อย่างเช่นอะไรเช่นให้การว่าห้องน้ำเสีย
ก็ต้องทำการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วฮะว่าห้องน้ำเสียจริงหรือเปล่า
คือพบตรยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เมื่อวานเราย้อนเหตุการณ์ให้ฟังหมดแล้วนะฮะ

จำลองเหตุการณ์ในน้ำการพาแซนลงเรือไป

รวมถึงย้อนไปถึงพบตรว่ายังไง